ดูในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่โอ้โหพี่บุ๊คพาดหัวตัวไม้ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
เปิดภาพปลุกระดมช่างกลฝึกรับน้องในเซฟเฮาส์
ถ้าใครยังไม่ได้ไปหยิบหนังสือพิมพ์เช้านี้ดูจากมือพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมแล้วดูภาพนี้
ให้ดูภาพนี้เลยคุณผู้ชม คือที่นั่งกันอยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม ครับ
ถอดเสื้อสะพายเป้ แล้วเหมือนกับมีเป็นหัวหน้าแก๊งนั่งอยู่ที่เก้าอี้มีเสื้อช็อปแขวนอยู่ครับ ใช่ฮะ
เขาบอกอาจจะทำพิธีกรรมอะไรกันบางอย่างเลย เป็นเหมือนผู้นำจิตวิญญาณปลุกระดม
ดอมเมื่อวานที่อ่านข่าวที่บอกว่าเป็นพวกแบบแก๊งอาชญากรองค์กรอะไรพวกนี้ กลุ่มผี
พออ่านข่าวแล้วเราเห็นเห็นรายละเอียดของมันเราก็รู้สึกหดหู่แล้วนะเดี๋ยวฟังข่าววันนี้เนี่ย
ความรู้สึกมันก็มีมากขึ้นไปอีกอะค่ะสำหรับเหตุการณ์คดีที่ต้องสูญเสียครูเจี๊ยบ
แล้วก็น้องหยอดไปเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เก้าคนแล้ว
แต่ถามว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์กับคนที่ยิงในวินกับในล้อจับได้หรือยัง
ยังนะคะจับตัววินกับเลาะยังไม่ได้แล้วปฏิบัติการปิดเมืองล่ามือยิงครูเจี๊ยบ
และน้องหยอดนักศึกษาอุเทรนถวายจนนำไปสู่การคุมตัวผู้ต้องหา
มาสอบสวนที่กองบัญชาการสืบสวนนครบาลแล้วอย่างที่บอกค่ะ
ว่าคนที่เก้าคือนายธนพัฒน์เกรดชาติอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
คือจริงคนนี้นะธนพัฒน์ถูกจับมาตั้งแต่ยี่สิบสองแล้วแหละ
ไปจับได้ตรงหน้าปั๊มแถวติวานนท์นนทบุรีค่ะ
แต่ทีนี้ตอนสอบปากคำคือเขาช็อกวูบหมดสติ
เจ้าหน้าที่ก็หามส่งโรงพยาบาลเข้าไอซียู

อันนี้อาการดีขึ้นนะคุมตัวออกมามาให้ปากคำที่

นักข่าวก็พยายามจะถามนะฮะจะเข้าไปสัมภาษณ์

พี่บุ๊คดูท่าเขาอ่อนแรงหมดแรงไหมล่ะ
ตำรวจต้องประคองอยู่ตลอดเวลาเลย
ลองดูหน่อยจังหวะที่นักข่าวพยายามถามค่ะ
ใครให้เงินสนับสนุนเราอะเดือนเท่าไหร่อะ เรามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ไหม อยากจะปฏิเสธและอยากจะบอกอะไรไหมครับ คิดว่าตำรวจจับเรามาทำไมครับ อาการ
ป่วยเราเป็นเราเป็นอะไรถึงป่วยเราเครียดหรือยังไงฮะเข้าโรงพยาบาล ก่อนอันนี้มีโรคประจำตัว
โดนยังจะไม่ไหวเลยอะ
เนี่ยค่ะเอาเสื้อคลุมหน้ามา

แล้วก็จากข้อมูลของชุดสืบสวนเนี่ยนะนายธนพัฒน์คนนี้เนี่ย
คุณผู้ชมถ้าย้อนไปตอนเดือนสิงหาหกห้าปีที่แล้ว
เขามีคดีเป็นคดีค้างเก่านะไปกราดยิงในงานแต่งงานแถวสุธิศาล
แล้วมาคดีนี้ของครูเจี๊ยบเนี่ยก็ถูกตั้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
ในกลุ่มองค์กรอาชญากรรมเนี่ยถามว่าคนนี้ธนพัฒน์เขาทำหน้าที่เป็นอะไร
ทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านทำหน้าที่เป็นเหรัญยิกของกลุ่ม
คืออย่างที่บอกไงว่าองค์กรอาชญากรรมเขาจะแบ่งหน้าที่
แล้วเดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังด้วยถึงระดับระดับเขาแบ่งเหมือนกับระดับเรียน
ระดับการศึกษาเลยอะ ใช่ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่สอบปากคำเนี่ยนะคะ ปฐมมัธยมเลยอะ
ทั้งแปดคนก็มีญาติมีเพื่อนของผู้ต้องหาเดินทางมาเยี่ยม
คนที่มาเยี่ยมเนี่ยคนนึงชื่อว่าเราเรียกว่าในบีแล้วกัน
ในบีเป็นเพื่อนของผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวค่ะก็มาหาเพื่อนแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
ผมเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นพี่กับหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องหา
เป็นเป็นเพื่อนรุ่นพี่มาตั้งแต่เด็กแล้วอะส่วนผู้ต้องหาคนอื่นเนี่ย
ก็รู้จักกันผ่านเพื่อนรู้จักกันเป็นทอดแหละผ่านการติววิชาวิศวะ
ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวรังสิต เขาบอกเขาเจอกันติวหนังสือ
ใช่แล้วเขาก็เลยสนิทกันในบีเนี่ยเข้าไปเยี่ยมเพื่อนสักยี่สิบนาที
แล้วก็เดินทางกลับตอนออกมาเนี่ยนะคุณผู้ชมอันนี้อยากให้ฟัง
เพราะว่าพอได้ฟังประโยคนี้จากในบีก็เฮ้ยจริงเหรอเอาลองฟังดูค่ะ
เพื่อนได้ฝากอะไรไหม ก็ฝากบอกว่าเพื่อนผม
ข้องกับเรื่องนี้ เพื่อนเราทุกคนพูดแบบนี้หมดเลยไหม ใช่ครับ เราก็ยังเชื่อว่าตำรวจจับแพะถูกไหม?
อะไรทำให้เรามั่นใจ
เพื่อนเจ็ดคนข้างในเป็นไงบ้างครับ เครียด

ปกติเพราะว่าเพื่อนไม่ได้ทำเพื่อน
ไม่ต้องกังวลอะไร ปกติแต่ทุกคนก็คือยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ใช่ครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยครับ โอ้คือ
คนนี้เขามีความมั่นใจมากเลยนะตอนที่มาโรงพัก

แล้วเขาก็กำลังเซ็นชื่อ
เพราะตำรวจบอกว่าจะเข้าเยี่ยมใช่ไหมต้องเซ็นชื่อเซ็นอะไรก่อน

บอกว่าคนที่โดนจับรุ่นน้องผมแพ้
นักข่าวก็ถามทำไมถึงคิดว่าเป็นแพ้

คุณผู้ชมตอนนี้นักข่าวก็รุมเล้า
เขาพูดตั้งแต่ต้นเลยว่าจับแพ้
ตั้งแต่ตอนเข้าไปแล้วตอนออกมาเมื่อกี้
นักข่าวถามย้ำอีกรอบก็ยังบอกเหมือนเดิม
ใช่แล้วในบีบอกนะว่าผมมาคุยกับเพื่อน

เพราะว่าเพื่อนก็มั่นใจว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
แล้วตอนนี้เตรียมหลักฐานเอาไว้ต่อสู้ในชั้นศาลแล้ว
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพ่อแม่ของหนึ่งในผู้ต้องหา
ก็คือนายธนากรพันธองคำเดินทางมาเยี่ยม
ที่สนมหาเมฆสนทุ่งมหาเมฆ
คือพ่อแม่บอกว่าลูกเคยเรียนที่อุเทรนถวายนะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เรียนที่อุเทรนถวายแล้วกำลังทำงาน

แล้วก็ที่ต้องอยู่กันหลายคนเพราะว่าค่าเช่าแพงไง
ก็เลยต้องช่วยกันหารค่าเช่า
พ่อแม่บอกว่าปกติลูกพ่อลูกแม่เนี่ยเป็นคนพูดง่าย
อยู่กับครอบครัวก็ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางเลย
ไม่รู้ว่าเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนลูกเป็นยังไง
วันนี้อยากมาให้ลูกเห็นหน้า

แล้วก็เรื่องของคดีความลูกจะถูกจะผิด
อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการของกฎหมาย
นี่คือหนึ่งในผู้ต้องหาที่พ่อแม่มาเยี่ยมนะคะ
อยากรู้ไหมเขาคุยอะไรกันในกรุ๊ปไลน์

ว่าเขาขออะไรกันถามอะไรกันในกรุ๊ป
แต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมเลาะกับวิน

แต่มีกล้องวงจรปิดไปจับภาพได้

ที่หน้าธนาคารบนถนนสุนทรโกสาเขตคลองเตยเนี่ย
ล้อกับวินก็ขี่มอเตอร์ไซค์แดงมาก่อน

บนถนนพระรามสี่นะเขามุ่งหน้าเข้าถนนพระราม

ทั้งคู่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ไปที่พงหญ้าตรงเนี้ย

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมเห็นไอ้รอยแดงนี่ไหม
เนี่ยแดงที่ติดตามใบหญ้าเนี่ย เออแล้วก็พื้นดินนั่นคือสีครับ อ่าอ่า สีปะ
มีทั้งแดงด้วยมีทั้งน้ำเงินด้วย แล้วพอไปดูกล้องวงจรปิด
บนถนนสายสามศูนย์สี่ตะบน ตะค่าอำเภอบางปลามาที่สุพรรณบุรี
อันนั้นคือเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือจุดสุดท้ายครับที่วงจรปิดจับภาพไว้ได้
ห่างจากจุดที่เปลี่ยนสีรถประมาณสักห้าสิบแปดกิโลเมตร จะเห็นว่าตอนนี้มอเตอร์ไซค์
สีมันเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วทั้งคู่ก็ขี่ไปจอดที่เกาะกลางถนนครับ
เหมือนจะทิ้งหลักฐานอะไรบางอย่างเอาไว้ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
เพราะจากตรงนี้อีกเพียงแค่ สิบเก้า กิโลเมตรก็เข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีแล้วครับ ครับ
จากวงจรปิดในตะบนโคกช้างอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนย้อนไปหน่อยนะคุณผู้ชม ตอนเกือบเกือบเที่ยงเนี่ย
จะเห็นรถของคนร้ายที่เปลี่ยนสีแล้ว เลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาผ่านกล้องไปครับ ค่ะ
อ่านี่นะนี่นะ เขาเลี้ยวขวามา นะฮะ เอออันนี้ไม่ใช่สีอันนี้เปลี่ยน
ไม่ใช่แดงแล้วฮะ เปลี่ยนไปแล้วครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าหมดนะ ครับ เออ
แล้วคนขี่ก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินสวมหมวกกันน็อกน้ำเงิน
คนซ้อนก็เสื้อชมพูหมวกกันน็อกแดง

คือแต่ก่อนพอไม่ได้เปลี่ยนแค่รองเท้า

โดนจับได้หลังต้องเปลี่ยนทั้งหมด

แผนเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้น

ต่อจากมุมก่อนอันนี้เป็นภาพบนถนนสาย

จะเห็นรูปภัณฑ์สันธารคนก่อเหตุชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย
ทีมข่าวได้แชทเอาล่ะอยากเห็นใช่ไหม

แชทช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ในกรุ๊ปมี แปดสิบสี่ คน
เหมือนเขาขอปืนกันนะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็ง อ่าฮะ
เริ่มจากข้อความที่บอกว่าใหญ่หรือเล็ก เออ

ยังไม่แปลงไหม ใคร ยังไม่แปลง ไหมแท็ก ออเลยนะ ยังไม่แปลงไหมนั่นแหละฮะ

นี่แหละคุณผู้ชมจะยืมทั้งปืนยืมทั้งกระสุน

คนอื่นก็ตามนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบแค่นั้นพอ
ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะแยะ

ว่าถ้าเกิดว่าเจออะไรก็คือให้เราปฏิเสธไปอย่างเดียวเลย

เก้า โอ้โหนั่นหมายความว่า
ทั้งก่อนก่อเหตุก็วางแผน

ตอนหนีก็ยังมีการเปลี่ยนสีรถ

เฮาส์เขาบอกว่าโอ้โหแต่ก่อนก็หลอนเหมือนกันนะ
ได้ยินเหมือนอะไรสวดกันเป็นบทสวด
คือเหมือนกับ พลังปลุกพลังใจกันเองจากบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะคือจำได้ไหมครับว่าตั้งแต่วันแรก
ที่ถูกเช่าเอาไว้แล้วก็กลุ่มผี

ไม่เขาบอกว่าควรจะตัดขาด
ตำรวจบอกเลยเพราะว่าแก๊งนี้กลุ่มนี้น่ะ
คือเขามารวมตัวกันมีทั้งเด็กที่เรียนอยู่

ใช่เขาบอกเด็กส่วนใหญ่จะไม่ได้เรียนแล้ว
เรียนไม่จบไม่ตั้งใจเรียนมารวมกัน

กลุ่มผีกลุ่มนี้ทำอะไรกันบ้าง
เซฟเฮาส์แถววงสว่างนะครับ
คือเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ไป

ส่วนรถจักรยานยนต์ทั้งแปดคันที่เคยจอดอยู่ก็ไม่อยู่แล้ว
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าตำรวจลงพื้นที่มาเก็บหลักฐานไปทั้งหมดนะครับ
ส่วนภายในบ้านข้าวของก็ถูกลื้อค้นกระจัดกระจาย
ค่อนข้างสกปรกฮะมีถ้วยชามอาหารที่ถูกกินทิ้งไว้

จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
วันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอันนี้ย้อนไปหน่อย
ภายในซอยวงสว่าง สิบเก้า แยก สอง นะฮะ
จะเห็นว่าเวลาตีสองนะคุณ
มีคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่
ผ่านไปไม่นานมีรถกระบะแวนขับเข้ามา

กล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวไทยรัฐของเราได้มา

แล้วก็วงจรปิดของวันที่สิบพฤศจิกายน
วันที่สิบเป็นวันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ยิงครูเจี๊ยบ

เห็นรถเก๋งสีบรอนทองขับออกไปจากเซฟเฮาส

จากรถเก่งแล้วยังมีรถจักรยานยนต์ขี่ตามไปด้วย
ทุกคันมุ่งหน้าไปที่ย่านร่มเกล้า

มีการแวะซื้อน้ำกระท่อมด้วยนะครับ

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนี้

บอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาเช่าบ้านอยู่เมื่อสองเดือนก่อน
ก่อนหน้านี้ในช่วงกลางดึกโอ้ชาวบ้านก็หลอน
ได้ยินเสียงเหมือนสวดอะไรกันสักอย่าง

แต่มันจับใจความไม่ได้
ฟังไปฟังมาเอ๊ะหรือไม่ใช่เสียงสวด
หรือเป็นการร้องเพลงปลุกใจ อะไรแบบนี้นะฮะ
จะมีกลุ่มวัยรุ่นแวะเวียนเข้ามาตลอดนะ
คืนก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ในพื้นที่

ก็ต้องส่งสัญญาณเหมือนรหัสลับ
ให้คนข้างในรู้ก่อนถึงจะเข้าไปได้

ได้ภาพนิ่งจากสมาชิกของกลุ่มผีกลุ่มนี้มา
พบหลักฐานเชื่อมโยงตรงกับที่ข้อมูลของชาวบ้าน

เขาทำพิธีกรรมอะไรกันบางอย่างเนี่ยฮะ

วัยรุ่นชายถอดเสื้อ สะพายกระเป๋า ครับ

เข้าร่วมกิจกรรมอะไรบางอย่าง
มีรุ่นพี่เนี่ยเขาแต้มสีให้นะบางคนนะ
แต้มสีบนตัวนะครับแล้วก็กำลังตั้งอกตั้งใจนั่งฟังรุ่นพี่ที่นั่งอยู่บนตั่ง
แล้วข้างหลังเนี่ยก็แขวนเสื้อช็อปหรืออะไรธงอะไรสักอย่างเอาไว้นะฮะ นี่ ค่ะ
ภาพนี้เขาบอกทำพิธีกรรม ปลุกใจ
คุณเครื่องแบบอย่างนี้แล้วต้องสะพายกระเป๋าแบบนี้นะ เหมือนกันหมดฮะ เหมือนกันนะ
จากนี้ชาวบ้านยังบอกว่าล่าสุดมีกลุ่มเพื่อน
ซึ่งเป็นผู้ชายสองคนหญิงหนึ่งคนเข้ามาที่บ้านหลังนี้
และพยายามจะปีนเข้าไปเรียกหาเพื่อนแล้วไม่มีใครเปิด
กระทั่งเจ้าของบ้านเช่าออกมาบอกว่าตำรวจมารวบตัว

ไม่คิดว่าที่อยู่กันมาเนี่ยอยู่ในชุมชนเนี่ย
ใครจะไปนึกว่าบ้านที่ตั้งปลูกติดกันอยู่

เขาเอาถุงดำมาปิดหมดเลย

ใจ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีองค์กรอะไรอยู่ในหมู่บ้านของเรา
ใช่ โอ้โห แล้วซอยก็ดูสงบสงบด้วยเนาะ

ว่าเดี๋ยวจะต้องล้างบาง องค์กรผี ใช่
ใช้คำนี้ได้ค่ะไม่มีห้อยท้าย
เพราะว่าไม่อยากให้ไปเกี่ยวข้องกับสถาบัน
แล้วพอยิ่งเปิดข้อมูลเยอะขึ้นเนี่ยฟังแล้วก็ช็อกฟังแล้วก็ตกใจเหมือนกัน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เผยความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าแม้ว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะอาจจะให้การแบบไม่เป็นประโยชน์
แต่ในหลักอาชญาวิทยาถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนนะ
แล้วมันมีข้อมูลหลุดมาคุณผู้ชมมันเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มผู้ที่ให้การช่วยเหลือ
สนับสนุนในการก่อคดีจนชุดสืบเนี่ยเข้าใจถึงบทบาท
เข้าใจถึงรูปแบบขององค์กรผี
มันมีกลุ่มทุนสนับสนุนให้ก่อเหตุมีทีมกฎหมายคอยช่วยสู้คดีถ้าเกิดโดนจับ
นอกจากข้อมูลจากผู้ต้องหาแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ไปได้ข้อมูลจากไหนรู้ไหมครับ
ได้ข้อมูลจากพลเมืองดีเรียกกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จบการศึกษาระดับปริญญา
ที่รักในสถาบันอาชีวะคือออกมาให้ข้อมูลเองเลยอะ
เลยทำให้รู้โครงสร้างขององค์กรองค์กรผีนี้
กลุ่มที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจเขาบอกว่าขอบคุณตำรวจนะ
ที่เรียกพวกนี้ว่ากลุ่มผีคืออย่าไปโยงเกี่ยวกับอาชีวะเทคนิคหรือสถาบันเลย
ให้ตัดขาดเด็กพวกนี้ออกจากเรื่องของสถาบัน

เขาเลยเรียกว่ากลุ่มผีเนี่ยผู้การจ๋อก็เลยเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มผีองค์กรอาชญากรรมผี
เบื้องต้นชุดสืบกำลังเร่งจับกลุ่มผู้ต้องหา

แล้วก็จะตรวจสอบประวัติอาชญากรรมกลุ่ม
กลุ่มนี้ที่ ใช่ต้องดูด้วยว่ากลุ่มคนที่มาเยี่ยมมันจะเกี่ยวข้องอะไรยังไง คนที่มาเยี่ยม
แล้วก็ควบคู่ไปกับแผนล้างบางองค์กรผี

ผู้ที่ได้ตัวเมื่อวานก็ยังไม่ให้การเป็นประโยชน์เท่าไหร่

แต่เป็นประโยชน์ในชั้นสืบสวนในการพูดคุย

เนื่องจากว่ามันอยู่ในในใต้ดินที่ไม่มีใครพูดมานานแล้ว

ถ้าวันนี้เราไม่กระชากหน้ากากเขาออกมา

พอถูกกระชากหน้ากากแล้วก็ต้องยอมรับความจริง

องค์กรผีบอกว่าเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้น
จากพวกเรียนไม่จบพอเรียนไม่จบปั๊บก็เลยเรียกว่าผีใช่

เมื่อกี้ดอมเปิดให้ดูเป็นแชทใช่ไหมแชทคุยอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมการก่อเหตุ
เจอสมุดจดคำสอนรุ่นน้อง

ใช่แล้วก็คือมีใจความพอเจ้าหน้าที่เขาเปิดอ่านนะดอม
เขาบอกว่าหากโดนจับอย่าให้ความร่วมมือสอบสวน
ต้องให้การปฏิเสธห้ามเปิดเผยตัวผู้นำองค์กร
และจะส่งทนายช่วยสู้คดีฟ้องกลับเจ้าหน้าที่นี่
ผู้การจ๋อบอกว่าโอ้โหพวกนี้มันปกปิดไอ้โม่งนะ
โม่งก็คือผู้นำองค์กรมันยังปกปิดอยู่นะฮะ
แล้วพี่บุ๊กไม่ได้เจอแค่สมุดคำสอนนะ
คุณผู้ชมไปเจอสมุดบัญชีรับโอนเงินสนับสนุนซื้ออาวุธ
สมุดบัญชีมันมีหลักฐานเส้นทางการเงินบุคคลหลายรายเลย
ทีนี้ตำรวจเลยบอกว่าอันนี้แหละ เป็นประโยชน์เลยโอ้โ ฮ
เดี๋ยวจะไปออกหมายจับเพิ่มอีกเป็นสิบนั่นแหละ
เรียกว่าองค์กรจริงนะคุณนะ แต่องค์กรนี้มีระดับชั้นนะ ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีรายงานข่าวแจ้งมา
บอกว่ามีการเผยแพร่ภาพขององค์กรที่ปรากฏออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
คือมีรุ่นพี่คอยทำหน้าที่รับน้อง
แล้วเขาบอกว่าแต่ละสายจะมีชื่อกลุ่มของตัวเองนะ

นอกจากจะมีชุดสืบสวนเอ่อนอกจากนี้เนี่ยตำรวจเขาตรวจสอบพบว่า
องค์กรนี้ลักษณะคือเขาจะรวมตัวกันเพื่อเรียนรู้ทักษะในการก่อเหตุ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่ากลุ่มที่ถูกจับกลุ่มเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอนุบาล

คือเขาบอกว่าเพิ่งได้รับการฝึกฝน
แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่
ทีนี้คนในกลุ่มที่เคยเรียนรู้

แรกมาแล้วเนี่ยนะจะได้ออกไปลองดูงานอย่างตอนไอ้เหตุการณ์ที่แบบ
ยิงงานแต่งอะยิงในงานแต่งศิษย์เก่าอุ เทนถวายอะกลุ่มนั้นน่ะ อ๋อ ครับ
พอไปดูงานเสร็จแล้วปั๊บก็จะได้รับการยกระดับขึ้นมาอยู่ชั้นปฐม
คือต้องทำภารกิจเริ่มจากดูก่อนเริ่มจากดูงาน
ลงพื้นที่จริง แล้วไปปฏิบัติภารกิจ ใช่
เพื่อจะได้เลื่อนขั้น แล้วพอคดียิงหน้าคณะเพศสัตว์ที่จุฬา
มกราคมหกหก ก็เลื่อนขั้นเป็นปฐมอีก ใช่
ส่วนในคดียิงครูเจี๊ยบเนี่ยแล้วก็น้องหยอดเนี่ย
ก็อาจจะได้เลื่อนขั้นอีก อันนี้ฝึกกันมาแบบนี้ อืม
คุณน่ากลัวมาก แต่ที่แน่ๆคือน่าตกใจว่าไอ้หนังสือที่เป็นเหมือน
เหมือนคัมภีร์ ห้ามบอกห้ามบอกชื่อของไอ้โม่ง
บอกชื่อของหัวหน้ารัฐธิ คือก็ยังปกปิดอยู่ อือฮึ ครับ เออ
เราก็ไม่รู้นะมันมีเรื่องแบบนี้อยู่ในสังคมเวลามันมาตีแผลแล้ว
พอฟังแล้วแบบเฮ้ยจริงเหรอ ใช่ ต้องทลายให้ได้
และผู้สนับสนุนด้วยนะ ใช่ฮะ